เหตุที่พวกกับผมต้องมาพบ พลเอกประวิตร
ซึ่งไม่ทราบว่า ท่านจะให้พบหรือไม่
แต่ว่า ผมเองและคณะจะสื่อทั้งเป็นลายลักษณ์อักษร
และโดยวาจาผ่านสื่อสารมวลชนไปว่า
ศูนย์ปราบโกงประชามตินั้น
มิได้มีวัตถุประสงค์เพื่อจะสร้างความขัดแย้ง ขึ้นภายในชาติ
แต่เป็นองค์กรของภาคประชาชน ที่จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบ

ความจริงเนี่ยนะครับองค์กรคู่ขนาน
ซึ่งมีมาโดยตลอดระหว่างภาครัฐ กับภาคประชาชน
เช่น มีคณะกรรมการการเลือกตั้งอยู่ในภาครัฐเป็นองค์กรอิสระ
ก็มีองค์กรกลาง นะครับซึ่งมีพลเอกสายหยุดเกิดผล

ศรีสุทธิยากรเป็นประธานและเลขา

ของนายประมวลสุธีวงศ์ ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไปทำหน้าที่ในการเปิดโครงการ
ไม่มีใครว่าองค์กรกลาง

เป็นภาคประชาชนไม่ได้มีอะไรที่แตกต่าง ไปจากศูนย์ปราบโกงประชามติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองเห็นว่า แม้ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ท่านจะเป็นพี่ใหญ่ในบูรพาพยัคฆ์ แต่บัดนี้
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นหัวหน้าคสช และเป็นรัฐาธิปัตย์
และเป็นผู้บังคับบัญชาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโดยตรง
ดังนั้นเมื่อพลเอกประยุทธ์ ท่านก็พูดชัด และพูดชัดมาทุกวัน
ว่าศูนย์ปราบโกงประชามติตั้งได้ แม้ว่าตัวท่านเองจะไม่เห็นด้วยก็ตาม
แต่ตั้งได้ และมีหนำซ้ำท่านก็บอกว่าอย่าลืม
จับพวกเดียวกันเองด้วยผมก็บอกว่าไม่ขัดข้อง
ไม่ว่าจะเป็นพวกท่านหรือพวกผม ใครทำผิด เราก็จะจับและนำเรื่องไปร้องต่อ
คณะกรรมการการเลือกตั้ง นี่ก็เป็นจุดยืนอย่างชัดเจนกันมาโดยตลอด
ประเด็นต่อมาครับ พลเอกประวิตรท่านร้องขอมายัง ทางนปชว่า ให้ยุบศูนย์ปราบโกงเสีย
เพราะจะสร้างความขัดแย้ง ถ้าไม่ยุบท่านก็จะดำเนินการปิด
และใช้ข้อกฎหมายดำเนินการ
ผมอยากจะเรียนไปยังพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณดังนี้ว่า
คำสั่งของท่านเป็นคำสั่งที่ขัด
ต่อคำสั่งของรัฐาธิปัตย์

ศูนย์ปราบโกงประชามติไม่ใช่ภัยคุกคามของชาติ

ว่ามีการทุจริตหรือไม่

พวกกับผมมาแจ้งกับท่านพลเอกประวิตรว่า
ผมต้องขอร้องท่านให้เปิดใจกว้าง
ว่าควรจะมีฝ่ายที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบ
ท่านยังเคยทนองค์องค์กรกลางได้
ท่านสามารถทนเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันได้
ทำไมท่านจะทนศูนย์ปราบโกงประชามติไม่ได้
ถ้าไม่มีการโกงท่านไม่ต้องเดือดร้อนอะไรเลย
และจะไม่มีปัญหากับคอสช.
ผมถามว่าใครจะมาขัดแย้ง
ไม่มีเหตุผลว่าคนในชาติบ้านเมืองนี้
ล้วนแต่เกลียดการโกงเข้าไส้กันทั้งนั้น
จะมีเหตุที่จะต้องมาขัดแย้งกับศูนย์ปราบโกง

เพราะอารมณ์ของท่านที่พลุ่งพล่านเมื่อวานนี้
และพอจะเย็นลงมาบ้างในวันนี้

ไปยังนายทหารในพื้นที่
แล้วท้ายที่สุดก็ไปกดดันประชาชน
ไม่เป็นผลดีใดๆทั้งสิ้น
เพราะในพื้นที่นั้น

นับตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัด

คณะกรรมการการเลือกตั้งท้องถิ่น

เพราะไม่มีความลับใดๆทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่สมช.
ได้เสนอความเห็นว่าควรจะยุบรัฐบาลร่วม

กับคณะกรรมการการเลือกตั้งตั้งแต่ต้นว่า

และก็จะส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้ง

ที่ประกาศกันมาตั้งแต่ต้น

เมื่อท่านร้องขอพวกกับผมว่าให้ยุบ ผมก็บอกว่าอย่าได้ยุบเลย เพราะ นะครับมันยิ่งสร้างความสงสัยเรื่องการทุจริตการโกงมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยนะครับผม
จึงขอร้องท่านว่า ควรเปิดกว้าง

ประชามตินั้นถ้าไม่สามารถจับโกง

อีกต่างหาก ว่าไม่มีการโกง

ไม่มีเหตุผลใดที่จะมาขัดขวาง
พวกกับผมจึงไม่สามารถ ที่จ
ปฏิบัติตามคำร้องขอของท่านได้ ในการให้ยุบศูนย์ปราบโกง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เพียงแต่ว่าผมบอกให้ท่านได้ช่วยกันคิด
ว่ายิ่งจะทำนะครับยิ่งจะสร้างปัญหาขึ้นมาภายในชาติ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่น
ยกเว้นจะต้องจับกุมดำเนินคดีกับพวกผม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าข้อหาอะไร
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์ท่านบอกว่าให้ทำได้ และพลเอกประวิตรฐานะผู้ใต้บังคับบัญชา
ไม่ให้ทำบ้านเมืองนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องยึดฟังผู้มีอำนาจสูงสุด

ไม่มี มีไม่ให้ตั้ง ไม่ตั้ง เอาก็ตั้งก็ได้คุณก็ไปตั้งดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ไม่ให้ตั้งใช่ไหม ภาพข่าวมันออกมาว่ามีการจัดตั้งศูนย์
ไปจับคุณเนี่ย เขาลองไปตั้งก็ไปตั้งดิ เขาไม่ได้ตั้ง
ไม่ไม่ให้ตั้ง ไม่ให้ตั้งไม่ให้ตั้งไม่ให้ตั้งหมดอะ พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว จบ ไม่เอา
ไม่ต้องอะเขามีหน่วยงานนะครับหน่วยงานเขามีอยู่งั้นก็ไม่ต้องไปยุบหน่วยงานเขาทั้งหมดเลยไป

เขาบอกว่าถ้าไม่ได้ตั้งนี่ก็คือเหมือนว่าเราจะโกงการทำประชามติ โอ้ยใครจะโกงได้หรอ คุณโกงไหมล่ะ ฮะใครคิดโกงอะ ใคร ฮะ เอาไม่ทราบ ไม่ทราบครับ